ไปดูอีกหนึ่งเรื่องเป็นผู้หญิงคนหนึ่งเข้าไปขโมยพัดลมในร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้า
ลมเนี่ยเขาตั้งอยู่หน้าร้านในร้านไม่มีคน
หมายถึงว่าพนักงานก็ไม่อยู่เจ้าของก็ไม่อยู่ไม่มีใครอยู่

เธอก็ทำทีเป็นเลือกพัดลมพัดลม
อันนี้แหละถูกใจยกออกไปเลย

ดื้อฮะแต่สักพักหนึ่งมีคนเห็นว่าพัดลมเนี่ยมาถูกเอาไปทิ้งอยู่แถวร้านขายรถจักรยานย
ซึ่งห่างจากร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าห้าสิบเมตร

เหตุผลเพราะว่าพัดลมอันนั้นมันเอาไว้ใช้สำหรับรถยนต์
คือเอาไว้ติดในรถยนต์มันใช้กับไฟในบ้านไม่ได้

คงคิดว่าเอาไปเสียบแล้วมันเสียบไม่ได้
ก็เลยเอากลับมาคืนเพราะมันเสียบไฟบ้านไม่ได้
เออเอาก็ลืมเช็คของไงล่ะก็นี่ไงไม่ถามพนักงานไง
ก็คือคลิปเนี่ยผู้หญิงอายุสักประมาณห้าสิบถึงห้าสิบห้าได้นะฮะ
ก็เป็นผู้หญิงสวมเสื้อสีฟ้ากางเกงขายาว
เดินเข้ามาในร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้า

ปลอดคนเลือกพัดลมตั้งโต๊ะไป

ใหญ่เหมือนตั้งที่บ้านเลย มูลค่าเจ็ดร้อยเก้าสิบ
ร้านตั้งอยู่ข้างหน้าร้านเขาก็หยิบไปหน้าตาเฉยนะครับ
แต่ที่แปลกคือผ่านไปไม่นานมีคน
อ้าวมีคนไปเห็นพัดลมตัวนี้ไปวางอยู่ที่หน้าร้านขายรถจักรยานยนต์
ซึ่งอยู่ห่างจากร้านเพียงห้าสิบเมตร
ทีนี้เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่ร้านแสงไฟฟ้าทีวี
ตั้งอยู่ที่ริมถนนสุขุมวิทย์ในอำเภอบ้านฉางที่มรยอง
คำถามคือทำไมถึงเอาไปทิ้งเอาไว้
เจ้าของร้านเขาบอกว่าพัดลมตัวที่ขโมยไปเนี่ย
มันเป็นพัดลมชนิดที่ติดรถยนต์

ต้องใช้ไฟในรถใช้ไฟบ้านไม่ได้
ก็เลยน่าจะทำให้คนร้ายเนี่ยเอาไปคืนเอาไปวางทิ้งเอาไว้

หรือเปล่าก็ไม่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่ากลัวความผิดนะฮะเนี่ยฮะ
มันเหมือนพัดลมตั้งพื้นบ้านจริง มันเอาไว้สำหรับ

แต่ก็อยากฝากเป็นอุทาหรณ์ให้กับร้านอื่น
อาจจะไม่ได้เอามาคืนก็ได้นะครับต้องระวังกันด้วยนะครับ